รุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนะคะ
หนุ่มเมืองนครศรีธรรมราชเกิดเขม่นกับคู่อริกลางผับใจกลางเมืองอะค่ะ
หลังผับเลิกขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่กลับถูกคู่อริขับรถยนต์ตามมา
แล้วก็ชักปืนกระหน่ำยิงใส่ก่อนหลบหนีไปเสียชีวิตคาที่เลยล่ะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเวลาตีสามที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกันตายบนถนนสายเทวบุรี
ปากซอยตาคลิ้งตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
คือเมื่อไปถึงก็พบชายเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์

ไปสอบสวนทราบว่าผู้ตายคือนายวิเชียนกุลแหลม ชื่อเล่นว่าสมาแอร์
อายุยี่สิบสองปีอะค่ะเสียชีวิตจากการถูกยิงด้วย
อาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าที่ลำตัวหน้าอกรวมสี่แผล
ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่หกปลอก
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
พันตำรวจเอกอดิศักดิ์เทพวันผู้กำกับการสภ.
เมืองนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่านายวิเชียนผู้ตายมีอาชีพทำงานเป็นลูกจ้าง
ในร้านค้าแห่งหนึ่งในตลาดพืชผลหัวอิฐ
ในตำบลโพเสด็จนะคะ

ผู้ตายพร้อมกับเพื่อนรวมหกคนเนี่ย
ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์สามคันนะคะ
ไปเที่ยวงานมัศยิตสวนมะพร้าว
บริเวณหลังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
พอเที่ยวงานเสร็จปุ๊บก็ยังไม่อยากกลับกันเลย

ผับนี้อยู่ริมถนนพัฒนาการคูขวาง

ก็นั่งกินอาหารดื่มกันอยู่นะคะในร้านกับเพื่อน

ไปมีเรื่องทะเลาะเขม่นกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
เกือบจะตีกันกลางผับอยู่แล้วแต่ว่ากาดคุมผับเนี่ย
เขาเข้ามาห้ามแล้วก็แยกสองฝ่ายออกจากกัน

ดูเหมือนว่าจะไม่มีเหตุการณ์บานปลายอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะกระทั่งผับเลิกเนี่ย

ก็ขี่รถจักรยานยนต์สามคันออกมาจากผับอะค่ะ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณปากซอยตาคลิ้งเนี่ยมีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคน
ขับรถยนต์สีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
คือขับแซงประกบด้านขวาของนายวิเชียนะคะ
แล้วคนร้ายที่นั่งในรถด้านซ้ายลดกระจกลงมา
ชักอาวุธปืนออกมากระหน่ำยิงใส่ร่างของนายวิเชียน

ในขณะที่กลุ่มเพื่อนตกใจค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยหลบหนีกระสุนไปคนละทิศละทาง
หลังจากคนร้ายขับรถหลบหนีไปทางสี่แยกตำบลโพเสด็จแล้ว
กลุ่มเพื่อนก็เลยพากันวิ่งกลับมายังจุดเกิดเหตุ
ก็พบว่านายวิเชียนเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
อย่างไรก็ตามพยานที่เห็นเหตุการณ์ยังระบุไม่ชัดเจน
ว่ารถยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ย
เพราะว่ารักษณะรถเนี่ยมันคล้ายกันมาก
ตอนนี้ตำรวจเองกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะหารถยนต์คันก่อเหตุของคนร้าย
แล้วก็ติดตามคนร้ายรายนี้มาจับกลุ่มดำเนินคดีต่อไปค่ะ